วันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีได้พาแม่ของในเอ็มชัยชนะ
ผู้ต้องหาที่ก่อเหตุไลฟ์เฟซบุ๊กแล้วก็ทำร้ายแฟนสาว

พาไปเยี่ยมลูกชายที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพ
ซึ่งการได้พบหน้ากันแล้วก็พูดคุยกัน
เปิดเผยความในใจระหว่างกันจะเป็นอย่างไรนั้น

เดินทางไปเยี่ยมลูกชายที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานคร ซึ่งนี่เป็นครั้งแรกที่เธอได้เจอหน้าลูกชายตั้งแต่เกิดเรื่อง ซึ่งตลอดระยะทางเธอครุ่นคิดและวิตกว่าเมื่อไปถึงเรือนจำแล้วลูกชายจะออกมาพบหน้าหรือไม่ เธอได้คิวการเยี่ยมรอบที่ สิบห้า เวลา สิบสี่นาฬิกาสิบนาทีถึง สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที
ในระหว่างที่รอเยี่ยมก็เลือกซื้อนมกล่อง
ขนมคุกกี้และแคบหมูให้กับลูกชาย
โดยจะต้องส่งให้เจ้าหน้าที่เรือนจำนำไปส่งให้
ใช้เวลาไม่นานเธอก็ออกมาเล่าให้ผู้สื่อข่าวฟัง
หลังจากได้เข้าเยี่ยมลูกชายแล้วว่า
พบลูกชายในสถานะผู้ต้องขัง
สวมเสื้อยืดสีขาวกางเกงขาสั้นผมถูกตัดสั้น
ทันทีที่พบหน้ากันลูกชายก็ร้องไห้ออกมา
และสอบถามสารทุกข์สุขดิบและเหตุการณ์ที่
เกิดขึ้นผ่านทางโทรศัพท์ที่เรือนจำเตรียมไว้

คำพูดแรกที่พูดกับลูกชายคือ

ทำให้นายชัยชนะถึงกับร้องไห้ออกมา
พร้อมขอโทษกับสิ่งที่ทำลงไป
และบอกว่ายังไม่ได้กินข้าวเพราะรู้สึกเครียด
และปรับตัวกับสภาพแวดล้อมภายในเรือนจำไม่ได้
และอยากให้แม่มาเยี่ยมที่เรือนจำบ่อย

มันก็บอกว่าแม่ขยันมาเยี่ยมผมบ่อยนะ
น้องเอ็มพูดว่ายังไง

จนเที่ยงจนบ่ายนี้ยังไม่ได้กินอะไรเลย
เราได้สอบถามเขาถามทำไมไม่กินถาม

หนูบอกว่าทำตัวดีนะลูก
จะติดนานแค่ไหนหนูก็ทำตัวดี
ลำบากยังไงหนูก็ต้องอดทนเพราะหนูทำเขา
เขามายังไงเขาก็ต้องตัดสันดาล
เพราะว่าหนูทำของเขาเขาก็เจ็บเขาก็ปวด

ก็เท่าที่หนูตีเขานั่นแหละ
ความหมายพูดกลับมาเหรอ

ก็บอกแม่ถ้าประกันผมเนี่ยเท่าไหร่
เลยบอกว่าเอ็มประกันน่ะห้าแสนนะ

มันก็ร้องไห้แล้วก็หันหน้าไปคุยกับเพื่อนเขา

เราคิดว่าเงินจำนวนนี้เราจะหามาได้ไหม
ไม่ได้ถอนเสาบ้านไปขายก็ยังไม่มีเลย

ยังมีเพื่อนของนายชัยชนะไปเยี่ยมด้วย
เขาเล่าว่ารู้จักกับนายชัยชนะมาประมาณหนึ่งปีครึ่ง

ที่ผ่านมานายชัยชนะเป็นคนที่รักเพื่อนฝูง
และไม่เคยมีพฤติกรรมรุนแรงขนาดนี้
ตกใจเลยพี่แต่ว่าไม่คิดเลยนะ
ไม่คิดไม่ฝันว่ามันจะเป็นคนรุนแรงขนาดนี้
แบบว่าช็อกอะผมก็ช็อกอะ

ถ้าผมไม่เห็นคลิปที่มันเอาหน้ามันออกมา
อึ้งครับไม่รู้จะคุยอะไรไง
แต่ว่ามันเห็นหน้าเราแล้วมันร้องไห้นะ

อยากให้ผมถามมันว่ามันเป็นอะไรอะไรอย่างนี้
ทำไมถึงต้องทำอะไรอย่างนี้
มันก็เป็นห่วงมันอยากเจอแฟนมันอย่างเงี้ย มันรักแฟนมันมากจริงๆพี่นะ พี่เห็นพี่ได้ยินว่าเห็นเขา ฝาก ให้เราไปบอกแฟนเขาด้วยเขาฝากบอกว่าไง ใช่บอกว่าขอรูปอยากได้รูป ที่ถ่ายด้วยกัน แล้วก็ให้รอ ด้านพ่อของน้องนิ
ต้ายอมรับไม่เคยคิดว่านายชัยชนะจะก่อเหตุทำร้ายลูกสาวจนเกือบตาย เพราะเคยพูดไว้ว่าจะดูแลลูกสาวเป็นอย่างดี
กรรมที่ฝ่ายชายได้รับนั้นรู้สึกว่าไม่เป็นธรรม
เพราะเจ้าตัวไม่ได้รู้สึกเจ็บปวดอะไรเลย
ขณะที่ลูกสาวได้รับบาดเจ็บทั้งร่างกายและจิตใจ
ส่วนเรื่องลูกสาวยังรักและห่วงใยแฟนนุ่มนั้นไม่สามารถตอบได้
แต่เขาเองจะไม่ขอยุ่งเกี่ยวกับนายชัยชนะอีก
ขณะที่แม่ของนายชัยชนะออกมาขอโทษกับสิ่งที่ลูกชายก่อเหตุไปนั้น
ก็ไม่ได้รู้สึกโกรธหรือเกลียด เพราะถือว่าไม่ได้เลี้ยงดูกันมา
ผมไม่ได้ติดใจในตัวแม่ของเขาเลยเพราะว่าเอ็มก็ประกาศแล้วว่าเขาไม่มีพ่อไม่ไม่มีแม่นะครับ
ก็ผมก็เลยว่าการมาขอโทษผมเนี่ยนะผมก็ถือว่ามันไม่มีน้ำหนัก
เขาไม่มีการเชื่อมโยงกันเขาเขาไม่ใกล้ชิดกันก็ถือว่าผมก็ไม่โกรธแม่เขา
เขาบอกว่าเขาเมายาไงเขาประกาศเลยว่าที่เขาได้ทำเพราะเขาเมายา
ผมยิ่งโกรธไปใหญ่เลยทีนี้ แรกแรกเออว่าจะเออนึกว่าเขาบ้าเขาประสาท
แต่ไปไปมามาเนี่ยเขาเขาบอกเขาเขาเสพยาแล้วเขาก็เลยไปทุบตี
โดยไม่รู้ตัวก็ตายอยู่ลูกผมเขาไปโทษความผิดให้กับยา
แต่เขาไม่เจ็บเลยอะครับเขายังโอเคอยู่นะ
มือที่เขาตีลูกสาวผมก็ยังมีมือปกติอยู่หน้าตาเขาก็ยังปกติอยู่นะครับ
ลูกกับตาเขาก็ไม่เขียวช้ำเหมือนลูกสาวผมเพราะลูกสาวผมเจ็บกว่าอยู่นะ
ถ้าพูดถึงตอนตอนนี้ครับ
ส่วนอาการของน้องนิต้าขณะนี้โดยรวมดีขึ้นมากช่วยเหลือตัวเองได้
การอักเสบของดวงตาขาวลดลง การมองเห็นชัดเจนขึ้น
บาดแผลรอยไหม้ที่แขนแห้งดีไม่อักเสบรวมทั้งบริเวณแผลที่ศีรษะด้วย
แต่แพทย์ยังต้องให้นอนดูอาการอีกสักระยะ
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน